แหม นอกจากจะสวยงามเหมือนหญิงไทยแล้ว

เห็นบอกว่าให้เป็นคนดีดิฉันก็พยายามแบบยืนเป็นคนดี
เออสมัยนี้ต้องงามที่จิตใจภายในนะ
เป็นปรูเลย ปูปายานะคะบอกเลยว่าเธอเนี่ยนอกจากความสวยแล้ว

เพราะว่าเธอนั้นก็มีส่วนร่วมส่วนช่วยให้กับผู้ลีภัยค่ะ

กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเป็นยังไงอะไปชมค่ะ

ซึ่งตอนนี้ถ้าคนติดตามข่าวจะรู้ว่า

มีคนมากกว่าหกสิบกว่าล้านคน
ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง
แล้วนั่นก็เท่ากับประชากรเกือบเท่าประชากรประเทศไทยเลย
เลยตอนนี้งบที่เมืองไทยก็เริ่มขาดแคลน
ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมช่วยกันนะคะ

แล้วมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับผู้ลิภัยบ้างไหมคะ?
มีค่ะก็จริงปูติดตามข่าวผู้ลิภัยมาโดยตลอด
แต่ว่าตอนนี้ได้ไปเยี่ยมค่ายผู้ลิภัยที่ผ่านมา
แล้วก็รู้สึกพอเราได้เข้าใจถึงการใช้ชีวิตของเขา

และจะเข้าใจว่ามนุษย์สิ่งที่มนุษย์ต้องการที่สุด
ก็คือการที่ได้อยู่อย่างปลอดภัยกับครอบครัวตัวเอง
มากกว่าสิ่งอื่นการอยู่อย่างพอเพียง
แล้วพอเราได้พูดคุยกับผู้ลิภัยถึง
ถึงบางคนสงครามมันจะผ่านไปแล้ว

การสูญเสียครอบครัวหรือคนที่เขารักไป
มันเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมาก

ลีภัยเป็นกลุ่มคนที่แกร่งมาก
มีแต่เขามองโลกในแง่ดี
แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่อไป
ปูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติอย่างสูง
แล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ปูลืมไม่ได้

แจกกับผู้ที่บริจาคด้วย
เป็นเสื้อที่ปูกับพี่สัญชัยได้ออกแบบด้วยกันค่ะ
ก็คือเทวดาพิทักษ์ผู้ลิภัยค่ะ
ก็ มาร่วมบริจาคนะคะ
แล้วก็จะได้รับเสื้อสวยตัวนี้ตัวหนึ่ง
จริงแล้วปูเป็นกลุ่มคนที่จะบอกว่า

แต่ปูก็เป็นกลุ่มคนที่โชคดีแล้ว

ปูรู้สึกจริงมนุษย์มันจะมีวันเศร้า
โกรธเลิกเศร้าร้องไห้เกลียดเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ปูคิดว่าเราเป็นกลุ่มคนที่โชคดีอยู่แล้ว

ก็คือไปดูคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าเรา

เราเกิดมาครบสามสิบสองมีการศึกษามีที่อยู่

แค่เราตื่นมามีลมหายใจ

อาชีพเขาไม่เป็นเกียรติเท่าอาชีพอื่น

เลยบอกว่าดาราเป็นกลุ่มคนที่โชคดีมาก
และสังคมให้อะไรกันเรามาเยอะแล้ว

งั้นฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
เกี่ยวกับโครงการนี้ว่าสามารถบริจาค

ก็อยากจะให้ร่วมช่วยกันเยอะนะคะ
การที่เราเป็นผู้ให้มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐค่ะ

สวัสดี